ติดตามเรื่องราวของข่าวที่เกี่ยวข้องกับกองทัพทหารเกณฑ์
มันเป็นเรื่องที่กระทบกับความเชื่อมั่นของผู้ปกครอง
ที่แบบแล้วจะกล้าส่งลูกหลานไปเป็นทหารดีไหม
คือหลายคนอยากส่งลูกหลานไปเป็นทหารนะคะ
เพราะว่าเขามองว่ามันเป็นอาชีพที่มีเกียรติ

แล้วก็ยังมีสิทธิประโยชน์อีกหลายอย่างด้วย
หลายคนก็อยากที่จะให้ลูกหลานเป็นข้าราชการทหารแหละ
แต่มันก็หลายครั้งหลายคราจริงที่มีข่าวออกมา
เรื่องของพลทหารถูกซ่อมบ้างถูกซ้อมบ้างเสียชีวิตบ้าง
เสียชีวิตแบบมีข้อกังขาบ้าง
ล่าสุดเนี่ยเป็นเคสของพลทหารนายหนึ่งนะคะ

พลฐานนายนี้เสียชีวิตจากการถูกไฟช็อต

ไม่เหมือนกับสาเหตุที่กองทัพชี้แจงออกมา
เมื่อวานนี้เนี่ยทางกองทัพได้มีการโฟนอินกับคุณจอมขวัญด้วยนะคะ
ซึ่งกองทัพก็ชี้แจงแล้วว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริง
แต่ครอบครัวก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะ
พลทหารลือชานนท์นันทบุตรหรือว่าคุณนนท์นะคะ
เป็นชาวศรีสเกตเป็นทหารเกณฑ์สังกัดทหารสารวัตร
สำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทย
เขาเสียชีวิตอยู่ในค่ายทหารเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ญาติติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะตอนแรกได้รับคำตอบมาหลากหลายมาก
คนนึงบอกไหลตายอีกคนบอกตกตึกอีกคนบอกไฟช็อต
ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ละอันดูไม่สอดคล้องกันเลยสักอย่าง
นางแสงเดือนเดิมทำรำค่ะ คุณอาเนี่ยได้เข้าไปที่จุดพบศพ
แล้วก็ได้รับฟังข้อสันนิษฐานจากนายทหารด้วย
เขาบอกว่าคืนวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พลทหารลือชานนท์ขึ้นไปที่ดาดฟ้าของอาคารที่พัก
โดยมีพลทหารนายหนึ่งซึ่งเป็นบัดดี้เนี่ย
นั่งเล่นมือถืออยู่ที่ม้าหินอ่อนบนดาดฟ้า
จากนั้นน้องนนท์เดินไปที่ปล่องบันไดลิงบนดาดฟ้า
แล้วไต่บันไดลิงแนวดิ่งลงไปที่ชั้นหก
แต่ปรากฏว่าไอ้บันไดลิงเนี่ยมันดันมีกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่
น้องนนท์เลยโดนกระแสไฟฟ้าที่รั่วนั้นช็อต
แล้วทำให้เขาร่วงจากบันไดลิงลงมานอนหงายอยู่ที่ระเบียงชั้นสาม
ส่วนที่บริเวณระเบียงชั้นสี่เจอรองเท้าอีกข้างที่หายไป
ที่ชั้นห้ามีรอยเลือดติดอยู่
และผลชันสูตรจากโรงพยาบาลตำรวจระบุว่า
น้องนนกระดูกสันหลังส่วนอกท่อนที่สามหัก
เคลื่อนจากการถูกของแข็งไม่มีคมกระแทก
ถูกไฟช็อตร่วงจากบันไดลิง
จากดาดฟ้าจะลงมาชั้นหกแต่ร่วงลงมาอยู่ที่ชั้นสาม

มีรองเท้าอีกข้างที่หายไปอยู่ที่ชั้นสี่
ญาติก็เลยคล่องใจว่าไฟช็อตมันเลือดออกด้วยหรือเปล่า
แล้วทำไมรองเท้ามันกระจัดกระจายไปอยู่ตรงนั้น
มันร่วงยังไงแบบไหนมันถึงกระเด็นกระดอนไปแบบนั้นได้
หรือมันมีการกระแทกแล้วผลชนสูตรที่บอกว่า
กระดูกหน้าอกเคลื่อนกระดูกสันหลังหักมันมาจากไหนยังไงกันบ้าง
คุณอาหรือว่านางแสงเดือนยังตั้งข้อสังเกตอีกนะคะว่า

ยังไงก็มองไม่ออกว่าจะถูกไฟฟ้าช็อตแล้วตกลงมาจากบันไดลิง

คุณอาบอกพยายามคิดแล้วนะพยายามคิดตามที่เขาสันนิษฐานแล้ว

ทีนี้พ่อของน้องนนท์ค่ะนายคำแพงนันทบุตรบอกว่า

แล้วลูกเคยมาระบายให้พ่อฟังว่า
ถูกรุ่นพี่ที่เป็นทหารเกณฑ์ด้วยกันรังแก่เวลาที่รุ่นพี่เมาเหล้า
แล้วก่อนหน้านี้ลูกชายเข้าไปช่วยเหลือพลทหารอีกคน

กล่าวหาว่าเป็นคนทำร้ายร่างกายแล้วถูกอาฆาตเอาชีวิต
สิ่งที่พ่อทำได้ตอนนั้นก็คือให้กำลังใจลูกชาย
แต่ก็นอนไม่หลับกับคำพูดสุดท้ายของลูกชาย
ที่พูดก่อนกลับเข้าค่ายทหารแล้วก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย ยี่สิบสองเมษายนเนี่ยลูกผมไปเขาบอกว่าพ่อ ต่อไปนี้ จะไม่เห็นหน้า นนท์อีกแล้ว ดู ดูหน้านนท์เป็นครั้งสุดท้ายนะพ่อ เขาพูดอย่างนี้ เนี่ย
มันไปสอดคล้องกับสิ่งที่น้องเคยพูดกับพ่อ
จะเสียชีวิตได้ยังไงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

แล้วก็ยังยังเข้าใจไม่ได้เอาอย่างนี้

ก็มีการออกมาแถลงแสดงความเสียใจนะคะพล
ตรีกฤษจันทรนิยมโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยแถลงความเสียใจแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
ชี้แจงบอกว่าตรวจสอบขั้นต้นแล้วน้องเนี่ยปีนตึกขึ้นไปบนอาคารเพื่อพักผ่อน
ซึ่งเป็นพื้นที่หลบเลี่ยงไม่สามารถตรวจพบเจอแล้วก็ประสบอุบัติเหตุพลัดตกลงมา
ยืนยันนะคะว่าน้องไม่ได้เมาแล้วน้องก็ไม่ได้ถูกซ้อมหรือถูกทำร้ายร่างกายด้วย
แต่ไม่มีพยานพบเห็นเพราะผู้เสียชีวิตปีนขึ้นไปเพียงลำพัง
แต่อาบอกว่าสันนิษฐานตอนต้นมีเพื่อนขึ้นไปนั่งเล่นมือถืออยู่ด้วย
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยรับรายงานทางเอกสารไปแล้ว
แล้วก็สั่งการให้ดูแลการจัดงานศพของน้องนนท์อย่างเต็มที่
หลังจากนี้จะมีการสอบสวนข้อได้จริงอย่างละเอียดอีกครั้ง
และจะเพิ่มมาตรการกำกับดูแลพื้นที่ให้มากขึ้น